ทำแบบนี้อะมันไม่โอเคนะเว้ย
จ่ายเงิน
โอ้โหเป็นยังไงล่ะคะคุณคิง

คือพังงานเลยดีกว่าค่ะใช้คำนี้
ทั้งเสาที่ตั้งทั้งรั้วทั้งอะไรต่ออะไร

แล้วก็โวยวายตะโกนแต่คุณจะได้ยิน

เพราะอะไร นี่คือความวุ่นวายนะคะ

คอนเสิร์ตที่เรียกได้ว่ารวมเอาบรรดานักร้องลูกทุ่งหมอลำ
หมอลำคณะดังสับเปลี่ยนกันขึ้นแสดงค่ะ
คือเขาบอกว่าคนซื้อบัตรไม่พอใจ
เกิดขึ้นที่ไหนแถวย่านบางประกงเขาจัดขึ้นตรงนั้นน่ะนะคะ
เพราะมีตำรวจไปสั่งยกเลิกคอนเสิร์ตกลางคัน
เนื่องจากว่าอะไรมีชาวบ้านที่เขาอยู่ในระแวกนั้น
เขาไปร้องเรียนบอกว่าคอนเสิร์ตตรงนี้เสียงดังมาก
ตำรวจก็เลยเข้าไปดูแลแล้วก็สั่งให้ยกเลิกคอนเสิร์ตค่ะ
มันก็เลยเกิดความไม่พอใจของคนที่เขาจะต้องเสียเงินซื้อบัตรเข้าไปชมงาน
เนี่ยคว่างปลาสิ่งของกระโดดถีบรั้วสังกษี
ตะโกนด่าขอเงินค่าบัตรคืนที่ซื้อไปเนี่ย
เพราะหลายคนเดินทางไกลมาจากต่างจังหวัดนะคะ
ทั้งที่จริงแล้วเขาบอกว่าผู้จัดคอนเสิร์ตเนี่ย
มีการประกาศไปตั้งแต่ต้นแล้วว่า งานนี้จัดทุ่มครึ่งถึงหกโมงเช้า
โอ้โหอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเขาขอด้วยหรือเปล่านะคะเพราะจัดถึงเช้าเลยนะ
ทีนี้หลายคนบางคนเขาไม่ได้ไปตั้งแต่ต้นไงคุณคิงลองนึกภาพ
เขาไม่ได้ไปตั้งแต่ตอนทุ่มครึ่ง
บางคนบอกเอองานถึงหกโมงใช่ไหม
งั้นเอางี้บางคนเขาก็ไปกันห้าทุ่มบ้าง
เที่ยงคืนบ้างก็งานมันมีถึงเช้าอะ

มันก็เลยทำให้หลายคนเกิดอาการโมโหว่า
เฮ้ยซื้อบัตรเข้าไปตอนดึก

แต่กลายเป็นมาถูกตำรวจสั่งยกเลิกแบบนี้
และตำรวจไปสั่งยกเลิกตอนตี๓
ก็เท่ากับว่าจากที่ผู้จัดบอกถึงหกโมง
มันก็คือเลิกเร็วไปกว่าสามชั่วโมง
เขาก็เลยไม่พอใจกันเลยเกิดเหตุวุ่นวายแบบนี้นะคะ
คือเอาจริงมันก็กลายเป็นว่า
มีชาวเน็ตเขาก็มีความคิดเห็นเป็นสองฝ่าย
คือเอาใดก็ตามเนี่ยเราไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงนะคะ
แต่ชาวเน็ตเขาก็มองว่าหนึ่งเห็นใจนะคนซื้อบัตร

จัดตรงบางประกลหลายคนมาจากระยองบ้าง

เพราะเขาอยากมาดูศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบ

แต่บางคนก็มองว่าก็ต้องเห็นใจชาวบ้านที่ก็อยู่แถวนั้นด้วย
แล้วมันจับได้จริงหรือเปล่าถึงหกโมงเช้าเนี่ย
อาจจะคุยกันด้วยเหตุและผลดีกว่านะฮะ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วพอใช้ความรุนแรงมันก็จะปัญหาบานปลาย